เอามาดูเรื่องของการเดินทางขึ้นเครื่องบินกันหน่อยนะฮะ
ก็อย่างที่เราทราบตามกฎระเบียบเรื่องของสัมภาระที่จะเอาไป
ถ้าจะติดตัวขึ้นเครื่องขึ้นบนเครื่องได้เลยเนี่ยแล้วไปไว้ข้างบนกระเป๋าที่เก็บสัมภาระอะไรพวกนี้
เขาจะมีน้ำหนักใช่ไหมของการซื้อบัตรโดยสารแต่ละที่นั่ง
มาตรฐานก็คือไม่เกินเจ็ดกิโลกรัม ที่เหลือถ้าเกินกว่านี้คุณต้องโหลดใต้เครื่อง ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งเขาก็มีน้ำหนักอีกว่าคุณโหลดใต้เครื่องตามสิทธิ์ได้เท่าไหร่ ค่ะก็ต้องจ่ายเงิน
ถ้าเกินก็ต้องจ่ายเงินทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่คนเขาถ่ายเอาไว้นะครับ
ในสนามบินแห่งหนึ่งในบ้านเรานี่แหละอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะบอก
มีคุณป้าท่านหนึ่งจะเอาของขึ้นเครื่องเนี่ยเอาติดตัวขึ้นไปด้วยเนี่ย สิบสี่จุดสองกิโลกรัม ค่ะ
ก็เกินไปเท่านึงอะค่ะเขากำหนดไว้ไม่เกินเจ็ดกิโล
ถ้าไม่นับจุดสองนี่ก็เกินเท่าหนึ่งเลย เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ
นี่นะครับไม่ทำตามกฎ มนุษย์ป้า เขาห้ามเกินเจ็ดพอเกินเจ็ดโวยวาย
เมื่อกี้ก็ จะขอเปลี่ยนตั๋วทีละพอเขาไม่ให้ที่ตัวเองตามใจก็โวยวายเหมือนกัน แล้วมาอ้างคนไทยด้วยกันเพราะไม่ทำตามกฎอย่างนี้นะครับ โอ้โห เป็นคลิป ที่มีคนบันทึกเอาไว้นะครับที่สนามบิน ค่ะ
ที่จังหวัดน่านนะฮะเพราะว่าสายการบินเขาทางสายการบินเขาชี้แจงมาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผู้ที่เห็นเหตุการณ์บันทึกเอาไว้ผู้หญิงในคลิปเนี่ยกำลังโวยวายเสียงดังใส่เจ้าหน้าที่ของสายการบิน เกี่ยวกับกระเป๋าของเธอที่ถูกปฏิเสธไม่ให้นำขึ้นห้องโดยสารบนเครื่องนะครับเนื่องจากว่ากระเป๋า
มีน้ำหนัก สิบสี่จุดสอง กิโลกรัมเกินกว่ากำหนด เจ็ดกิโลกรัมไปเกินไปเท่าตัวนึงอะ
ตัดจุดสองให้ก็ได้นะ พนักงานสายการบินแนะนำว่าเออถ้าเกินเนี่ยก็ต้องไปโหลดใต้เครื่องนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้จะไปโหลดใต้เครื่องยังไง
โหลดใต้เครื่องต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม นะครับ ผู้ที่บันทึกคลิปก็ระบุว่า ใช่ค่ะ
จากเรื่องนี้แล้วก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็เคยโวยวายมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
เกี่ยวกับเรื่องของที่นั่งเพราะว่าได้ที่นั่งที่ตัวเองไม่พอใจ
หลังจากผู้ถ่ายคลิปพูดจบผู้หญิงคนนี้เขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าต่อนะ
ที่กระท่งกระแทกอะไรลงไปอย่างที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็พูดว่าคนไทยด้วยกันแท้อะไรอย่างนี้
ผู้ถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าแหม มันอ้างเรื่องคนไทยด้วยกันแท้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องของการผิดกฎ คือถ้าทุกคนคิดอยากจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่
ที่ตัวเองจะเอาขึ้นเครื่องบินก็ได้เนี่ยน้ำหนักเครื่องบินมันก็เกินใช่ไหม ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบต่อการบินไงมันก็เป็นอันตรายนะครับ
เพียงเท่านี้ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับบอกว่าจะเอากระเป๋าขึ้นเครื่องให้ได้
ทั้งที่น้ำหนักก็ยังเกินอยู่ เธอบอกว่าในกระเป๋าเธอมีส้มอยู่
บอกว่าตัวเองมีสิทธิ์เพราะส้มไม่ใช่ของผิดกฎหมาย
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมา เข้ามาเคลียร์ให้ว่ามันผิดไม่ผิดอะไรยังไง

ค่ะแต่น้ำหนักมันเกินนะคะแค่นั้นแหละ

ฝ่ายสื่อสารองค์กรของทางสายการบินไทยเอเชียก็ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่า คลิปที่เผยแพร่เนี่ย เป็นคลิปขณะที่พนักงานภาคพื้นดินของสายการบินจังหวัดน่าน
แจ้งข้อมูลกับผู้โดยสารคนหนึ่งเรื่องขนาดและน้ำหนักกระเป๋าสัมภาระ
ที่ผู้โดยสารสามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องได้
ต้องมีจำนวนไม่เกินสองชิ้นและน้ำหนักรวมต้องไม่เกินเจ็ดกิโลกรัม
เหตุผลก็คือเพื่อให้เพียงพอกับพื้นที่จัดเก็บสัมภาระบนเครื่องของผู้โดยสารทุกคน
และเป็นไปตามนโยบายด้านความปลอดภัยของผู้โดยสารในการเดินทาง
เพราะถ้าหากสัมภาระมีขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากเกินไป
หากเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วสัมภาระตกหล่นจากที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
ก็อาจทำให้ตัวผู้โดยสารเองหรือผู้โดยสารคนอื่นได้รับบาดเจ็บได้
ส้มก็โหลดใต้เครื่องได้นี่ ใช่ค่ะโหลดได้ค่ะ
ก็ไปจ่ายสตางค์เขาเพิ่มหน่อย ใช่ค่ะ